อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ต้องดูกันต่อค่ะ
เมื่อวานตอนเย็นที่มันเกิดเหตุการณ์นี้
คนแบบดูสิ พรืดลงมาแบบนี้ เทลงมาใช่ไหม?
ใช่ ตอนนี้คือเรารู้แล้วแหละว่าสาเหตุการเกิด
มันไม่ใช่บันไดเลื่อนขัดข้อง
แต่เป็นเพราะว่าคนเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ
เป็นบันไดเลื่อนขึ้นขึ้นไปถึงด้านบน
พอคนข้างบนคนแรกเนี่ยมันสะดุด
ทีนี้นักข่าวของเราเนี่ยนะคะไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์

คนได้รับบาดเจ็บเกือบสามสิบคนนะ โอ้ค่ะ
น้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะคะเรียนอยู่มห้า
น้องเล่าให้ฟังว่าหนูกับเพื่อนอีกสองคนน่ะไปดูคอนเสิร์ตครบรอบ ร้อยเจ็ดสิบ ปี โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ก็ไปดูกันเพราะว่าคนมาเยอะนะ คน มากัน สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน อา
มีแบบโปเตโต้มามีแบบโอ้ยมีมาแบบหลายวงอะค่ะ
ทีนี้ คอนเสิร์ตเนี่ยมันเริ่มบ่ายสอง ก็อะไป
ไปในงานคนมากันเยอะจริงๆตอนประมาณหกโมงเย็นกว่า
ช่วงท้ายของคอนเสิร์ตเนี่ยตัวน้องน้องพิมชนกกับเพื่อนเนี่ยนะ
กลับก่อนละกันไม่อยากกลับพร้อมคนหรือว่าไม่อยากกลับตอนคอนเสิร์ตเลิกเดี๋ยวคนจะ เยอะ อ้อ ค่ะ
บันไดเลื่อนคนก็ใช้บริการเยอะ
บางคนจะขึ้นรถไฟฟ้าไงบางคนไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้าแต่

ทีนี้ไม่มีใครขยับเดินเข้าไปข้างหน้า
คนที่ขึ้นไปใหม่ก็ไม่มีพื้นที่ยืนสิคะ
เพราะว่าพื้นที่ด้านบนนั้น มันเต็มแล้วอะ เออนั่นไงมันเต็ม แล้ว
แล้วได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากข้างบน
หลังจากนั้นคนก็ล้มทับเป็นทอดค่ะ
ตอนนั้นที่น้องพิมชนกโดนทับลงมาน้องตกใจนะ
จับราวบันไดเอาไว้ตัวน้องเนี่ยเบี่ยงออกไปชิดราวบันไดฝั่งซ้าย
แล้วน้องรู้สึกว่าขาซ้ายน้องน่ะถูกบันไดเลื่อนขูดจน เจ็บ โอ๊ย
ขากางเกงถูกบันไดเลื่อนมันเหมือนกับมันดูดเนี่ยคุณดูสิ
น้องเขาเอาขากางเกงมาให้ดูเขาบอกว่าเหมือนกับถูกบันไดเลื่อน

ทีนี้คนอื่นก็ไหลลงไปด้านล่างบางคนก็หกล้ม

เพื่อนของน้องตะโกนบอกใครก็ได้กดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนที
เจ้าหน้าที่วิ่งมาแล้วมากดปุ่มหยุดบันไดเลื่อน
เพราะว่าจังหวะนั้นน่ะคุณจุธารัตน์เอาจริง

แล้วคนล้มล้มล้มล้มแล้ว ทำไงต่อ ยิ่ง อันตรายนะ
ใช่ค่ะ มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพื่อนที่ช่วยพยุงลงมาเนี่ยปรากฏว่ากางเกงแล้วก็ส้นเท้าน้องเนี่ยนะคะ
มีบาดแผลเออแล้วมีเลือดด้วยน้องก็โทรไปบอกแม่สิ

ส่งไปทำแผลที่โรงพยาบาลนครธนนะคะ
แล้วน้องต้องเย็บเย็บเท่าไหร่รู้ไหม

ใช่ค่ะคนก็คือขึ้นไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่บอกว่าแบบข้างบน
ไม่สามารถขึ้นได้แล้วเขาก็ไป หยุดบันไดเลื่อนอืม

ตอนที่ขากางเกงเราเข้าไปแล้วเรารู้แล้วว่าขากางเกงเราเข้าไปกลัวไหมกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายกับขาเราอะไรแบบอาจจะหนักเลยอะไรอย่างเงี้ย
หนูกลัวมากค่ะหนูคิดว่าอาจจะขาอาจจะไปแล้วเพราะว่าเลือดเต็มเยอะมาก
แล้วพอหนูลุกขึ้นดู มันเป็นแค่รอยฉีกขาดค่ะเพราะช่วงนั้นหนูเกร็งขาตัวเองแล้วก็รีบยกขาตัวเองขึ้นมา อ่า
แล้วรู้ไหมมันมีแผลเปิดใหญ่ขนาดเนี้ย
ตอนแรกยังไม่เห็นค่ะ เพราะว่าช่วงที่ขาดมันบังไว้แล้วหนูเห็นแค่เลือดตรงเท้าหนูที่มันท่วม
หนูก็เลยรีบลงแล้วหนูบอกว่าหนูเดินไม่ไหวจริงๆเพื่อนก็เลยรีบพยุงหนูไปแล้วพอหนูเปิดขากางเกงออกแผลมันน่ากลัวมาก
แผลน่ากลัวมากน้องบอกแบบนี้นะคะ แล้ว เมื่อเช้าเนี่ยไปดูตรงบันไดเลื่อนที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาปิดให้บริการชั่วคราว ค่ะ ค่ะ
ส่วนบันไดเลื่อนอื่นๆเนี่ยคือยังเปิดให้บริการตามปกติอุ๊ยถ้าเป็นอย่างที่เมืองนอกนะเราเห็นเจ้าหน้าที่กระโดดข้ามแบบไอ้ที่แตะบัตรอะเพื่อที่จะ ไปหยุดปุ่มบันไดเลื่อนก่อนเลยอะ อาเออ ค่ะ อา อันตรายนะ อย่าง